เวลาคนเราที่เมื่อก่อนเคยหุ่นผอมเพลียวนี่เข้าตัวมากเลย
แล้วเวลามีคนมาทักแบบเฮ้ยอ้วนขึ้นเปล่าอะ
ทำไมปล่อยตัวขนาดนี้ทำไมปล่อยร่างบวมขนาดนี้
คำคำถามที่ว่าอ้วนขึ้นไหมอะ เราตอบไม่ถูกเลยเออ

ดิฉันอยากถามกลับที่บ้านเธอไม่กินข้าวเหรอ
ฉันกินข้าวไงฉันเลยอ้วนเนี่ย เออ อย่างพอสรันนะคะล่าสุด ตอบไม่ ถูก
คือโดนกระแสมาตลอดตลอดบอกว่าเป็นพระเอกอะไรที่แบบ
ระเบิดตัวเองได้ใหญ่ขนาดนั้นล่าสุดเขากลับมาพังงาดอีกครั้ง
น้ำหนักลดไปแล้วแปดกิโลค่ะ
ปรบมือดังเพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วกัน
ให้สำหรับพอสสรรนะคะมุ่งมั่นฟิตแอนด์เฟิร์มอย่างจริงจังเลย
ลดน้ำหนักเร่งหุ่นกลับมาให้หล่อเป๊ะเหมือนเดิม
งานนี้เจ้าตัวก็ขออวดด้วยความภาคภูมิใจว่าตอนนี้

แต่ยังไม่ถึงเป้าที่ตั้งไว้เขาบอกว่าขออีกสัก สองถึงสาม กิโลแล้วกัน

พยายามทำทุกวิถีทางเลยทั้งการเลือกกิน

นั่นน่ะสิ อยากมีความ เลือกกินแต่ของที่ชอบ ถึงว่าไม่ลดสักทีเออ
เขาบอกว่าบวกกับมีวินัยในการเข้าฟิตเน็ตอย่างจริงจังค่ะ
อีกทั้งตอนนี้นะคะร่างกายของพอร์ตกลับเข้าสู่โหมดปกติแล้ว
ก่อนหน้านี้เขาประสบอุบัติเหตุไง
จะออกกำลังกายมากก็ไม่ได้นะคะก็ต้องเบาหน่อย
สามารถกลับมาเล่นได้เต็มที่แล้วนั่นเองค่ะ

โล ใช่ตอนนี้เหลือเจ็ดห้า
ตอนแรกแปดสามอะอีกสักสองโลสามโล

เหมือนมันลงมาเจ็ดห้าแล้วมันไม่ลงแล้วอะ

ตั้งใจมากไปตอนหลังก็เลยทานปกติ
แต่ก็เน้นออกกำลังกายทุกวันบ่อย
แล้วก็หลังหกโมงเย็นไม่ค่อยทานข้าวแล้ว
ร่างกายเราสามารถกลับมาออกกำลังกายหนักได้เหมือนเดิม

แต่บางทีถ้าเกิดไม่ได้ออกกำลังกายนานอาจจะเจ็บหลัง

แต่ว่าเดี๋ยวจะเริ่มเล่นแล้ว
เดี๋ยวอยากผอมมากก่อนแล้วค่อยไปเล่น
ส่วนเรื่องหัวใจของหนุ่มพอสนะคะ
ตอนนี้บอกว่ากลับมาเป็นสีชมพูชมพูอีกครั้งค่ะ
เพราะว่าเจ้าตัวก็ยอมรับเต็มปากแล้วนะ
ว่ากลับมาศึกษาดูใจกับสาวเกรสอีกครั้ง
น้องเกรทนี่นะคะเป็นน้องสาวของคุณกิฟต์ออลิน

ก่อนหน้านี้เคยเขาเรียกว่าอะไรอะ
บอกเลยว่าแบบโกรธมากชนิดที่ว่าไม่เผาผีกันแล้ว
ทำให้น้องสาวฉันเสียใจคุณกิฟต์เขาว่าอย่างนั้นนะคะ
แต่ตอนนี้เหมือนกลับมาดีกันแล้ว

คุณกิฟต์กับคุณพอร์ตก็ดีกันไปด้วยนะคะ
เขาบอกว่าครั้งนี้กิ๊บเหมือนจะไฟเขียวมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ

ให้พอสกลับมาหาน้องบ่อยขึ้นให้เคลียร์กันให้ดีขึ้น
แล้วก็พอร์ตเองก็คงคอนเซ็ปต์หนุ่มอารมณ์ดี
เข้าไปคอมเมนต์ในอินสตราแกรมของฝ่ายหญิง
ประกาศแบบขำๆด้วยว่ากำลังรับสมัครคนรู้ใจค่ะ อ๋อกับน้องเหรอฮะก็เจอเจอเจอเจอบ่อยเจอทุกวัน
พิเศษมากกว่าคนอื่นแล้วกัน เจอกันบ่อยแค่ไหนเอ่ยสัปดาห์หนึ่ง ก็เจอบ่อยฮะเจอบ่อยส่วนใหญ่คือแก๊งๆเพื่อนๆรุ่นน้องอะไรอยู่
เจอกันหมดส่วนใหญ่ก็เจอกันนะ ส่วนใหญ่คือชอบเหมือนแบบชอบแซวชอบเล่นอะไรอย่างงี้ อุ๊ยลงไปใน ไอ จี เหรอเพิ่งรู้ ลืม ส่วนใหญ่แซวในเฟซผมก็ทำตัวปกตินะฮะ ผมไม่เจ้าชู้ที่เจ้าชู้ที่ไหนเราผมรักเดียวใจเดียวครับ

แค่มีคนคุยด้วยอีกหลายคนที่คุณไม่รู้หรือเปล่า

ลงแล้วใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวเหลือเก็บเบบี้แฟทอีกนิดนึง

สวัสดีคุณหมอบ่อยเดี๋ยวหน้าก็เล็กเชื่อดิ

ก็ออกกำลังกายว่ายน้ำเดี๋ยวจมูกก็โด่งเอง

ไปยืนตากแดดแล้วจมูกโด่งอะไรอย่างนี้ไม่เข้าใจ